เพราะว่าชาวบ้านที่นี่ช่วงหน้าฝนปลายฝนแบบนี้เขาได้เฮ

เขาเจอหน่อคายเขาบอกดีใจมากเลยนะ
เก็บไปขายได้แล้วก็เก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลย

หน่อคาย ทำไมอะ หายอะไรคาย เฮ้ยหาไม่เจอหรอกจะบอกให้ หน่อหายจะไปหาเจอ อ๋อเหรอ หน่อคาย เคยเคยได้ยินแต่หน่อไม้ ใช่เคยได้ยิน

คือหน่อคายนะคะคายนะใช่
ค่ะไปที่บ้านตลิ่งชันนะคะอยู่ที่ตำบลจระเข้หินอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

หน่อไม้ป่าที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติในช่วงที่ฝนมันตกชุกลงมา
อย่างนี้บ้าง หน่อคายเนี่ยนะจะมีลักษณะคล้ายๆกับหน่อไม้นี่แหละ แต่จะมีขนตามเปลือกหน่อเยอะเยอะเป็นพิเศษ แล้วหน่อมันจะเล็กค่ะค่อนข้างเล็กนะฮะ ครับ เออ ยังไง โอ้เหรอ ครับ
แต่รสชาติที่มันมีเอกลักษณ์มีลักษณะเด่นคือ

ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เขาจะชอบรสชาติแบบนี้กัน
คุณนึกออกไหมเวลาเขาไปลวกจิ้มน้ำพริก
เขาจะชอบมันจะมีความขมนิด
แล้วก็นำมาดองเก็บไว้กินได้ตลอดทั้งปี
อย่างนั้นก็ได้นะ ดองเหมือนหน่อไม้ดองอย่างนี้ค่ะ
คุณสุขสรรไกรสิรินะคะชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่า
ช่วงฤดูฝนของทุกปีเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาจะพากัน
เข้าป่าไปเก็บหาของป่าภายในชุมชนกันใช่ไหม
เพื่อจะเอามาประกอบอาหารเลี้ยงครอบครัวลดค่าใช้จ่ายกันได้ด้วย
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีพวกเห็ดป่าบ้างล่ะ
หน่อไม้บ้างล่ะในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะคะ
อย่างตอนนี้มันปลายแล้วปลายฝนแล้ว
ป่ามันก็น้อยไม่ค่อยจะมีแล้ว
ก็เนี่ยเหลือเนี่ยค่ะหน่อไม้บ้างแล้วก็ไอ้เจ้าหน่อคายบ้างเนี่ย
พอเก็บมาทำได้ ผมว่าที่มัน แตกต่างจากหน่อไม้ทั่วไปเรื่องของสีนะ
สีมันจะดูแบบเออเข้มกว่า
คือเขาบอกมันจะมีขนอ่อนที่มันแตกต่างเลยนะ

ก็มีหน่อไม้ยังเหลือบ้างนี่หน่อคายเห็นไหม
หน่อคล้ายมันจะเล็กมันจะเล็กกว่าหน่อไม้
มันก็คือหน่อไม้ชนิดนึงแหละแต่ภาษาพื้นถิ่นแต่ละที่อาจจะได้ไม่เหมือนกัน
ชาวบ้านที่นี่เขาอาจจะเล่นหน่อคายใช่ไหมล่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านก็นิยมเก็บม้าเนี่ยแหละ

เอามากินแบบน้ำพริกปลาป่นน้ำพริกกะปิอะไรอย่างนี้ ต้มออกมาแล้วนี่อย่างนี้
มันจะแบบมันจะมีรสชาติติดขมนิดนั่นแหละถ้าติดขมนิดอันนั้นคือที่เขาเรียกว่าหน่อคาย
บางคนอาจจะคิดว่ามันหน่อไม้เหมือนกันแต่มันอาจจะนั่นแหละหน้าตามันคือหน่อไม้อะ
แต่ว่าเขาเรียกไม่เหมือนกันแค่นั้นเองนะฮะ
เขาบอกถ้าเอาไปขายราคาดีกิโลกรัมละยี่สิบบาท
แต่ละวันเนี่ยหาได้ไม่น้อยนะวันหนึ่งสิบกิโลได้คุณ

สร้างรายได้ได้หลายร้อยบาทอยู่ทีเดียวในช่วงปลายฝนแบบนี้
เพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้เห็ดมันหมดแล้วมันไม่ค่อยมีแล้ว
ก็มีไอ้เจ้าหน่อไม้หน่อคายต่างนี่แหละที่พอเก็บได้ในช่วงปลายฝนแบบนี้
สร้างรายได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน